ธรรมเนียมปฏิบัติในประเพณีคอนซาแฮของชาวไทยพวน ผู้หญิงจะเป็นผู้ที่ได้รับมอบหมายให้จัดสำรับ
สำหรับนำไปถวายพระสงฆ์ในเวลาเช้าหรือเวลาเพล ซึ่งจะแต่งกายสวยงามเรียบร้อย
ด้วยรูปแบบของชาวไทยภวรที่จะสวมเสื้อพื้นถิ่นห่มสบายปิดทรวงอกเพื่อความเรียบร้อย
และนุ่งสิ้นแบบชาวไทยพวนที่เห็นลวดลายตีนจกสวยงาม เพราะนอกจากจะได้สืบทอดประเพณีดีงามในการทำบุญถวายภัตตาหารแล้ว
ยังได้อวดโฉมเครื่องแต่งกายขณะที่คอนซะแห่ไปวัดอีกด้วย
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน